แม่บ้านประจันบาน

เมื่อวานนี้เราได้เห็นลีลาการแสดงแนวตบจูบของน้องมาร์ชกันไปแล้ว
บอกได้คำเดียวว่าอิจฉาสาวไอซ์สุด
วันนี้สองแม่บ้านขอล้วงลึกกันต่อ
ในเรื่องหน้าใสๆหุ่นแซ่บๆของหนุ่มมาร์ชบ้าง
จะช้าอยู่ใยไปกันเลยค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันนะคะ

สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อวานเราได้รู้จักตัวตนในการแบบว่าเข้าวงการแล้วก็เล่นละครมาแล้ว

วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง

ช่วงนี้เนาะใครก็ต้องหันมาดูแลตัวเอง
แต่เราไม่ได้เพิ่งมาดูแลตัวเองนะ
เขาดูแลตัวเองมาตั้งแต่แบบว่าเรื่องนั้นแล้วฝากไว้ในกายเธอ
ด้วยความที่เราดูเขาจากฮอร์โมนนะ
เราก็คิดว่าก็คงเป็นเด็กใส
แล้วพอมาแบบว่าฝากไว้ในกายเธอมัน

ตอนนั้นพอรู้ว่าได้เล่นหนังต้องเตรียมตัวประมาณครึ่งปีครับ

คือจากเด็กกลางๆผมก็ต่อครับ
เดินกลางๆสองคนที่แบบไม่มีอะไรเลยครับ
แล้วก็เขาก็ต้องเหมือนแปลงให้หุ่นเป็นนักว่ายน้ำ
ต้องไปเรียนว่ายน้ำด้วยแล้วก็เข้าฟิตเนส

ว่ายได้แต่จริงมันผิดสำหรับนักกีฬาจริง
ใช่ถ้าจะเป็นนักแสดงอะไรอย่างนี้
ใช่นักกีฬาต้องแบบละเอียดมากครับ
ทั้งเอวทั้งอะไรขนยังโกนเลยครับ

ใช่ขนรักแร้ครับต้องโกน ผมงงมากแล้วผมต้องโกนด้วย ตอนนั้น ทำไม อะ ผิดระเบียบเห รอ ฮะ
เขาบอกว่ามันจะต้านน้ำ โอ้ไอเราก็ลืมดูสังเกตเลยเนอะว่านักกีฬาว่ายน้ำเขามีขนจักรแล้กันหรือเปล่า แล้วตอนนี้เหลือออกกำลังกายอาทิตย์ละกี่วัน เขา จะโกน ทิ้ง เออไม่มีจริงเออเหลือประมาณ
สองสาม วันครับ เพราะว่าเราก็มีงานทำงานนู่นนี่นั่นด้วย โอ้ใช่ ชอบเล่นกีฬาอะไรมากที่สุดเลย ถ้าที่สุดเลยต้องทำทุกอาทิตย์ก็คือฟุตบอล
ใช่ครับเด็กๆผมเตะบอลบ่อยมาก

ฝันไกลมากแต่คือ ใครๆก็ฝันเนาะคนที่ชอบเล่น

แล้วตอนนี้ล่ะมีความฝันอยากเป็นนักกีฬาอื่นอีกไหม อยากเป็น นักกีฬา
ผมชอบดูกีฬามากครับ อืมมวยปล้ำก็ มวยปล้ำ
ถึกดีนะ แล้วก็แบบยิมนาสติกลีลา เราดอฟฟิกแฟกลังกา เออเนี่ยว่ายน้ ก็ดีครับ ว่ายน้ำก็ได้ว่ายน้ำก็

ออกกำลังกายแบบใหม่ที่กำลังแบบว่า in trend อยู่ตอนนี้คือ

วิ่งมาราธอนด้วยป่ะ ได้กี่โล ใช่ครับ
คือคือจริงๆตอนนี้ผมผมวิ่งได้ประมาณยี่สิบเอ็ดโล
ขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด โลแล้ว แต่คือผมพยายามพยายามทำเวลา สิบ โลให้ให้ดีอยู่ครับ
อะไรที่ทำให้เราคิดว่าวันนี้เราจะมาวิ่งมาราธอน
น่าจะเป็นเพราะแบบหนังพี่เก้งครับ
ที่พี่นิชคุณเล่นนะครับ ใช่รักเจ็ดปี อ๋อ
ดีเจ็ดหน ใช่ อันนั้นเหมือนตัวจุดประกายเราตอนแรก พี่สู่ขวัญ
แล้วก็มันผ่านมาสักพักนึงเพื่อนก็เริ่มวิ่งกันขึ้นเรื่อยอะไรอย่างนี้
แล้วพอเรารู้สึกไปวิ่งเราแบบเราได้คิดอะไรกับตัวเอง
ระหว่างการวิ่งแบบเหมือนที่เราแบบคิดมาทั้งวัน
เลยตอนวิ่งใช่มันจะอยู่กับตัวเองไปเรื่อย
แล้วเราจะวิ่งไปเรื่อยแล้วก็คิดเรื่องนั้นไปเรื่อย
หรอแล้วแต่เล่นกีฬาอื่นเราก็อยู่กับตัวเองได้นี่

เดียวไงแล้วลงแข่งบ่อยไหมคะ
พยายามลงถ้ารายการไหนว่างก็ลง ก็ลงแข่ง

นี่ได้ยี่สิบเอ็ดโลแล้วเหรอ เก่ง ใช่ครับ

ส่วนใหญ่ถ้าลงแข่งก็คือ สิบ โลก่อน อยากทำเวลาไปเรื่อยๆ
แล้วต้องทำแบบตัวยังไงก่อนลงแข่ง
ใช่ถ้าสมมุติคุณผู้ชมดูอยู่แล้วแบบ

ก็คือฝึกฝึกวิ่งจากสวนลุมอย่างนี้ไปเรื่อย

เสร็จแปดโมงก็กินก๋วยเตี๋ยวเขาข้าวต้มกุ้ยตรงนั้นอร่อยมาก กลับบ้านนอนแล้วเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านนอน
สบายใจ แล้ววิ่งได้กี่รอบสวนลุมอะ
ก็ประมาณแบบ เจ็ด แปด แปด อะไรเงี้ยครับถ้าถ้าวิ่งให้ครบนะครับตามหลัก
ใช่มันก็จะแปด อุ้ยจะเจ็ดแปดรอบขนาดนี้แข็งแรงขนาดนี้นี่นะ ต้องมาประลองกันหน่อยแล้ว
ประลองไงคะ โอ้ดี งัดข้อ พี่ต่อให้สามนิ้วเลย น้องสามนิ้ว พี่กาวสามนิ้ว สู้ ครับผม
นิ้วมา I love you อุ้ย รู้สึก spark อะ อย่างนี้ก็ต้องชนะสิ
ฟินมั้ย ว้าว ฟิน หนึ่งสองสาม
ใช่ เทคนิคของเขาถือว่าชนะแล้ว ถือว่าชนะ
ความฝ่ายฝันของเราคือเราอยากไปฟิตเน็ตแล้วเจอหนุ่มหล่อๆบ้าง
เยอะมีมั้ยมีมั้ยอย่างนี้มีมั้ย
มันไม่ถึงขั้นนั้นครับก็แค่แบบส่วนใหญ่ก็
คนในฟิตเนสเขาก็จะอัธยาศัยดีอยู่แล้ว
ก็จะยิ้มกันไปยิ้มกันมาอยู่แล้ว
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้เราไปวิ่งอยู่ลูกข้างๆยิ้มกันไปยิ้มกันมาแต่แต่ยังไม่ได้
ได้เลย แล้วก็ตกตกหน้าฟาดไม่ได้
ได้เออแล้วอย่างนี้แบบว่า
ผู้ชายในฝันหลายคนนี่นะเขาออกทัวร์งานต่าง
ต่างจังหวัดเนี่ย เขาไม่มีเวลา ครับ
บางคนบอกว่าต้องพกจักรยานไปด้วย

ควรจะพักเพราะว่าเขาก็เล่นเยอะอยู่นะ
แล้วค่อยออกกำลังกายต่อใช่ไหมล่ะ อะไร แล้ว

แบบว่ามีถ่ายบงถ่ายแบบอะไรให้เราติดตามไหม?

ใช่ยุคนี้นะหน้าใสอย่างเดียวไม่ได้ด้วย

แต่วันพรุ่งนี้น้องมาชยังอยู่กับเรา

พรุ่งนี้เอาแบบว่ามันลงลึกจริงนะพรุ่งนี้

ล้วงนะ คือ ต้องแบบว่าทำใจไว้เลยนะลึกแค่ ไหนก็ได้ครับ

นางสู้ตายแล้วนางแบบครับผม

ลาหมดลงแล้วเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้ที่นี่เวลาเดิมเลยค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป